เมื่อสักครู่ตอนพักเบรกไปคุยกับพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งว่า

ผมสาธิตประสานมิตรก็มีเหมือนกันนะความคิด
อยากกลับไปเยี่ยมคุณครูที่โรงเรียนเก่าจังเลย

กลับไปเยี่ยมโรงเรียนเก่าจะไปเจอเพื่อนเก่า

นะคุณผู้ชมฮะโดนตื้อไปแล้วครับ
กลับมาเยี่ยมโรงเรียนเก่าแท้

สหบาทาเตะไม่ยั้งเลยครับ

เขียนข้อความว่าในเมื่อน้องชายคนเล็กโดนแบบนี้

ทีมข่าวไปเลยครับไปที่บ้านของน้อง

ในอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีจะไปถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น

วันเกิดเหตุเนี่ยวันศุกร์ที่แล้วพี่

แล้วก็ไปหาเพื่อนที่โรงเรียนเก่าก็นัดกับเพื่อนด้วยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวไปกินหมูกระทะกันนะหลังเลิกเรียนเนี่ย
ระหว่างที่น้องเขากลับออกมาจากโรงเรียนครับ

น้องเขาบอกเขาจำได้เลยจำได้แม่นเลย
คนนี้เป็นพี่ชายของคนที่เคยมีเรื่องกับเขา

ทำไมต้องมายกพวกรุมทำร้ายผมด้วยอะ

โอ้โหนี่ต้องอาจจะต้องสแกนหน่อยนะครับ ขณะที่ ค่ะ
แม่ของน้องเขาก็เห็นคลิปที่

คุณแม่บอกอุตส่าห์ส่งลูกไปเรียนหนังสือ

ทำไมมาโดนรุมทำร้ายแบบนี้

ดูแลลูกหลานของตัวเองให้มันดีด้วยนะ
กดูหลานของตัวเองให้มากๆคือว่าทุกคนเป็นแม่ ที่เลี้ยงลูกอะให้ไปเป็นนักเรียนไม่ได้ให้เป็นนักเลงขอฝากด้วยกลุ่มของคนเนี่ยใครๆก็พูดว่าเป็นนักเลงมากเป็นที่เป็นเด็กนักเลงอันธพาลไม่อยากเรียนหนังสือ นี่แหละขอ
เป็นธรรมตรงนี้เลยแหละ โอ้โหนี่คุณแม่บอกเลยส่งไปเป็นนักเรียนไม่ใช่นักเลงนะ

อย่างนี้ฝ่ายปกครองของโรงเรียนอาจจะต้องเข้ามาดูหน่อยนะครับ
แม่ของผู้เสียหายเนี่ยยังบอกอีกว่าตอนนี้ลูกชายเสียขวัญเลย
เจ็บตัวทั้งกลัวไม่กล้าจะไป
โรงเรียนเก่าเนี่ยกลัวว่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวโดนทำร้ายอีก

เลยเดินทางไปแจ้งความกับตำรวจไว้แล้วนะครับ
นี่รอยที่แก้มซ้ายของน้องเขานะ

ใช่ค่ะแหมคำว่านักเรียนเจ้าถิ่นฟังแล้วมันยังไงก็ไม่รู้
นั่นน่ะสิมันไม่ใช่นักเลงอะเนาะ